ไปต่อที่ภาคใต้นะครับ ไปจังหวัดกระบี่นะครับ
เรื่องราวของว่ามีชายคนหนึ่ง
เขามีแล้วก็มีเรื่องราวของการเข้าฝัน ครับ
มีผู้หญิงขาวนะครับแต่งชุดขาวนะครับมาเข้าฝัน
เพราะว่าต้องเอาตะเคียนขึ้นมาจากน้ำนะครับผม

ตะเคียนก็เลยอยู่ตรงนี้เพราะว่า
เหตุเกิดที่วัดณฑีมุขาราม
หรือว่าวัดปากน้ำอำเภอปลายพญาจังหวัดกะบี
นายนิวัฒน์วัฒนยมนาพรนะครับ
กรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดกระบี
ก็ได้เข้าตรวจสอบเรือไม้ตะเคียนโบราณอายุมากกว่า๑๐๐ปี
ความยาวนะครับ หกจุดห้า เมตร
กว้างหกสิบเซนติเมตรครับ
หลังจากชาวบ้านได้ขุดขึ้นมาจากคลองพันโตน
แล้วนำมาไว้ในเต็นต์กลางลานวัด
ลุงมนูนด้วนศรีจันทร์อายุหกสิบสี่ปี

เล่าว่าได้พบเรือโผล่มาจากคลองพันตน
อยู่ริมตลิ่งครึ่งลำเมื่อประมาณหนึ่งปีมาแล้ว

หลังจากนั้นครับลูกหลานหลายคนต่างก็ฝันเห็นว่า
มีหญิงสาวสวมชุดสีขาวมาบอกให้ขุดเรือขึ้นมาจากน้ำ

จนเกิดมีอาการปวดขาเรื้อรังนานนับปี

จึงไปขอจุดทูบบนบานที่เรือว่า
ถ้าหายเจ็บเข่าจะขึ้นจะเอาขุดเรือนะครับขึ้นไปไว้ที่วัด
จากนั้นอาการปวดเข่าก็หายไป
เขาจึงพาออกคือพาชาวบ้านนะครับ
ให้ช่วยกันขุดเรือขึ้นมาแล้วก็นำไปเก็บไว้ที่วัด

ภาพที่เห็นนะครับชาวบ้านก็กราบไหว้
โดยกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและศิลปกรรมท้องถิ่นบอกว่า

เป็นเรือขุดจากไม้ตะเคียนต้นเดียว
หรือที่เรียกว่าเรือโกลน
หรือเรือขุดอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี
ที่ผ่านมานะครับพบเรือโบราณแบบนี้ในจังหวัดกะบีแล้วสี่ลำ
โดยจะได้ประสานงานเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
มาตรวจสอบและขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุต่อไปครับ